ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สดค่ะ
ใหม่ค่ะ ให้เยอะ กำลัง มา ให้ เยอะ ให้เยอะมากจริงด้วยแล้วก็ให้เยอะกำลัง มา ค่ะ เร็ว เร็ว เร็ว
กดดันแบบขอกินข้าวคำนึงมันก็กดดันน่ะ นี่ขนาดเขากดดันแล้วนะ

ไม่เจอกันมาหลายวันเป็นไงคะสบายดีไหมคะ

รู้เลยว่ากินข้าวจริง
ชอบกินอะไรแล้วทิ้งหลักฐานเนอะ

มีสามีแล้วหนูมันขายไม่ได้มากกว่านี้แล้วลูก

ขนาดหนูมีสามีวันหนึ่งฉันต้องมีสามี

หมายถึงว่าเนี่ยนางยังมีสามีแต่งงานได้เลยอะ
อยู่กับฉันมาเป็นแบบทำงานด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีนางแต่งงานแล้วน่ะ
มันก็ไม่เข้าใจนะแบบเขาหากันง่ายอย่างนั้นนะ

ใช่ค่ะ โอ้อย่าเดินตามพี่เลย เนาะอย่าเดินตามพวกเราเลย
ไม่แต่ความโสดมันก็ดีนะน้องมันมีความสุข สบายตัว เขาพูดเข้าข้างตัวเอง
โสดก็มีความสุข เลยทำอะไร จะทำอะไรก็ได้จะตื่นสายก็ได้ จะนอนดึกก็ได้ ไม่นะแม่วันนี้
วันเกิดพี่เขาเรียกนะคนรอแม่อยู่นะมูยังไง ขอความรักได้ไหมแม่ มูยังไงวะ
โอ้ถ้าขอได้ ไม่รู้จริงเหรอ เขาเชื่อถ้าเป็นคน พระพิฆเนศก็ขอความรักเหรอคะ เออก็วันนี้ไม่รู้ว่ามีไหมแม่
จีนอะเอาถ้าสมมติเอาเป็นคนจีนเราเป็นคนจีนอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อว่าช่วงตรุษจีนอะ อันนี้ความเชื่อนะเทวดาขึ้นสวรรค์ แล้วเทวดาก็จะลงมาวันนี้ปรากฏ ว่าวันเนี้ย ความเชื่อ ค่ะ ค่ะอืม อ่า
ก็ไปตรงเขาบอกว่าเป็นวันเกิดพระพระพิฆเนศ วันนี้เป็นวันพุธ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะมีกันก็ไม่รู้ว่าเขานับกันยังไง

อคุณภิการ์เนศอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เด็กอะไรทำไมถึงแบบว่าจนยังไง
แล้วก็บอกว่าแม่มาบอกกับทางเพจว่า
ไม่พูดถ้าสมมุติคุณเป็นคนนำเสนอข่าวเอง
ก็แก้เองสิถูกต้องไหมคะตอนที่เขาบอกงั้น
ใช่มาพีคสุดตรงคำให้สัมภาษณ์ของแม่เนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าล่าสุดทางด้านของคณะบดี
รองศาสตราจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์ลีธนาพรเนี่ย
เป็นคนออกมาพูดเองเลยว่าอะแยกประเด็นก่อนนะ
คือน้องวีนสอบได้จริงก็คือสอบได้หมอจริง
ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยเขาก็มีการส่งคณะอาจารย์นะครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องไปตรวจสอบดูเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นสังคมเนาะ

หรืออะไรอย่างนี้จนทิพย์ลอกล่วงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปคุยกับญาติคุยกับคนใกล้ชิด
คุยกับชาวบ้านที่รู้จักครอบครัวนี้ค่ะ

บ้านน้องจนจริง

บ้านน้องฐานะยากจนจริงคือน้องสอบได้
แต่ว่าดูจากสถานะการเงินแล้วเนี่ย

หรือว่าพ่อหรือว่าแม่น้องก็ไม่สามารถส่งน้องเรียนหมอได้แน่
จากค่าเทอมจากอุปกรณ์จากอะไรต่างนานาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องรับไม่รับเนี่ยอันนี้คือยิ่งต้องแยกใหญ่เลย
คือเขาสอบได้มหาวิทยาลัยต้องรับอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่มหาวิทยาลัยจะไม่รับน้องเข้าเรียนนะคะ
ก็เลยออกมาเป็นประเด็นที่ว่าอืมก็คือจนจริงนั่นแหละ
แล้วเขาบอกว่าน้องดีใจที่สอบติดเพราะน้องมีความฝ่ายฝันว่าอยากจะเป็นหมอ
แต่ก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะรู้กันอยู่ว่ามันแพง
คือมันแพงกว่าหลักสูตรทั่วไปจริงด้วยอุปกรณ์ด้วยหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นคณะบดีก็เลยบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้เป็นการหลอกลวง
ส่วนเรื่องทุนการศึกษาถ้า ทางคณะเองเนี่ยเขาก็มีบุคลากรและองค์กรภายนอก
สนับสนุนทุนการศึกษา มีทุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อีกส่วนหนึ่ง
พร้อมจะมอบให้กับนักศึกษาที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ซึ่งกรณีของน้องวีนเนี่ยทางคณะเองก็มีขั้นตอนในการเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
คือปกติในทุกมหาวิทยาลัยมันมีทุนอยู่แล้วอะค่ะ
สำหรับเคสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เบื้องต้นถ้าถามว่าจนจริงไม่จริง

ก็คือจนนั่นแหละแต่คำว่าจนของคนเนี่ยมันมันเอาแค่ไหนถูกต้องไหม
เอาแม่อาจจะไปกู้มาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะอย่างสมมติว่าในช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่

คดีนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าแม่ไม่ตอบว่าอ้าวถ้าสมมุติคุณคุณเป็นคนนำเสนอข่าวเอง
คุณแก้เองคุณก็จบเองสิ
ให้สื่อเริ่มก็สื่อจบเอง
คือเหมือนคำตอบแม่มันมันผิดจริตเอางี้ละกันมันผิดจริตคนฟังอะ
แบบแม่วีนทำไมแม่วีนล่ะหรืออะไรอย่างนี้ทำไมแม่ไม่ชี้แจง
คำตอบที่แบบว่าเจ็บปวดที่สุด

อีกมุมหนึ่งนะ แม่เขาก็ตอบจากแบบแบบชาวบ้านอะ ใช่ป่ะ แม่เขาตอบแม่ได้เงินแล้วใช้หรืออืมคิด เหมือนกัน ใช่ คือ
อาจจะมีนิ่งของเขาอาจจะแบบแม่อย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไง
วันนั้นเราถึงบอกว่าพวกเราถึงไม่กล้าใส่อารมณ์ไปเยอะ
ถูกต้องป่ะให้เราตอนนี้ถึงบอกว่าในรายการของพวกเรา
เราถึงว่าเอาเถอะก็เหมือนกับเราไปสร้างโบสถ์อะ
ถูกป่ะแต่แบบว่าโบสถ์ปุ๊บมันจะสร้างโบสถ์จำนวนเงินที่ได้มาหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนที่รักษาอีกหลายชีวิตก็ได้คิดไปอย่างนั้น
ใช่เราก็คิดว่าเราเป็นผู้ให้ถ้าให้ไปแล้ว
มันก็คือเป็นการเสียสละ ใช่ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆอะเนี่ยคน

ไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่ ว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปไปฟันธงหรือไปตัดสินน่ะเนาะมันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเราว่าเออใช่ ใช่ ใช่

ทิพย์อะลูก ตาย ทิพย์ แล้วปรากฏว่าโอ้เป็นมะเร็งอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า

โอ้ที่กู คนไปสาบ แช่งเขาอย่างนั้นอ่านั่นนั่น นั่น อย่างนั้นสมควรโดน ไม่ไม่ไม่ อ่าอ่อัน นั้นสมควรโดน
ตายแล้วฟื้นเอารุ่นแบบเอาสำลีอุดจมูกแล้วถ่ายรูปได้

แต่ปรากฏว่าเอ้าไม่โอนเงินกูฟื้นก่อนแป๊บนึงฟื้นมาด่าก่อน
อืม คือเอาแบบนี้ดีกว่ามินว่านะ
ถ้าอยากให้เรื่องมันจบแบบสวยจริงไอ้เรื่องจนจริงจนไม่จริงอะ
คือคือการเรื่องการสื่อสารมันสำคัญจริง
เหมือนที่พี่มดบอกคือบางทีประโยคสั้นแต่คนขยายความไปเยอะ
เพราะว่ามันนานาจิตตังค์ว่าใครจะตีความหรือคิดแบบไหน
ว่าแบบได้เงินมาเท่านี้ไปอะไรแค่นั้น

คือตอนนี้ประเด็นที่คนเขาไม่เชื่อใจกันหรือคนเขาแบบไอ้เนี่ยเพราะรู้สึกว่า
แล้วทำไมถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมไม่ชี้แจงล่ะ
ว่ามันได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงแบบไหน
ซึ่งถ้าพูดในแง่แบบเอาข้อเท็จจริงแบบจริงไปเลยเนาะ
มันก็สิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะว่าเขาจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจง
แต่ประเด็นคือว่าถ้าเราฟังแต่ข้อเท็จจริงแล้วไม่สนใจ
กระแสสังคมหรือมุมของสังคมเลยว่าเออเราจะอยู่ยาก
ใช่ ใช่ ถูกป่ะคะก็มัน มันก็ต้อง balance กันอะเออ
อะไรที่ทำได้แบบไม่เหนือบากกว่าแรง
คือจริงเขาให้มาเราก็มีใจขอบคุณก็บอกเขาไป
คือถ้ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรก็ออกมาบอก

ก็เข้าใจว่ากระแสสังคมส่วนหนึ่งโอเคล่ะ
กระแสสังคม แต่วันนี้เราให้เรารู้นะ
ว่ามันไม่ได้ถูกหรอกมันไม่มีคำว่าถูกหรอก
แต่ถ้าสมมุติเราจะคิดจะช่วยให้คนคนหนึ่งเป็นหมอ
บางทีการปิดตาข้างหนึ่งมันก็ดีนะ

เพราะมันมีทั้งความถูกต้องกับความถูกใจ
ใช ถูก่ เอาจะ เอายังไงอะความถูกต้องคุณมีอะไรที่ถูกต้องและถูกใจอะมันมัน

และบางทีถูกใจก็มักจะไม่ถูกต้อง
มันมันยากค่ะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสังคมโซเชียลไง ทุกอย่าง ใช่
มันเกิดขึ้นเร็ว โอนเร็ว รู้สึกเร็ว รู้สึกเสียใจเร็ว
ความจริงเปิดเผยเร็ว แล้วบางทีก็ทำใจลำบาก
วันนี้เพราะเราโอนเร็วเทคโนโลยีเข้ามาเราทัน

เราสงสารปุ๊บเรากดได้เลยถูกต้องไหม
เรารู้สึกเราโลภเรากดออกไปได้เลย
เรารู้สึกการลงทุนเรากดออกไปได้เลย

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมรับกับอะไรความเร็ว

ตัวเองก็พูดซะหน่อย

ว่าไปเลยเขายังไงกันเผื่อว่าเราจะได้ไปไหว้อะไรบ้าง
มาเสนอเพิ่งเอาตัวเองก็เพิ่งรู้

วันนี้ปกติเราจะไหว้กัน กันยายนอะไรอย่างนี้เนาะ
คันเนทชะตุลฐีเพราะว่าไปถามอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ถามว่าอ๋ออินเดียเนี่ยด้วยความที่อินเดียใหญ่ แต่พระพิฆเนศของเขาเนี่ยเชื่อไหมการบูชาพระพิฆเนศ อ๋อหลายมุม
คนอินเดียเนี่ยเขาบูชาเหมือน family เหมือนครอบครัวว่าพระพิฆครอบครัวเหรอ คะ
ทริตเหมือน เทพ แต่ของเขาเนี่ยเขาจะทริตเป็นเทพด้วยเป็นเพื่อนด้วยเป็นพ่อด้วยเป็น แม่ด้วย เป็น เทพอ่า ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการบูชาพิฆเนศเขาก็จะแตกต่างกันไป ถูก แต่ละพื้นที่
มันก็จะแตกต่างกันไปเลยนะฮะคเนศชยันตีเนี่ยเป็นหนึ่งเมื่อกี้ไม่ใช่ข้าวค่ะเพิ่งไปฉีดโบท็อกมาแล้วมันเป็น
เป็นแผลค่ะ ฉีด ไปฉีด เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นแผลเธอมันจิ้มไงเธอ โถกังวลค่ะคุณ ค่ะอ๋อเป็นพลาสเตอร์ที่เขาแปะไว้ ป่ะคะ
โทษนะคะที่ฉัน ตรงนี้ไงลูกคือคางไงลูก
มันให้มันตึ๊กอย่างงี้ลูก ก็เนี่ยก็ หรอมันล็อกให้วีได้ด้วยเหรอคะ สวยขนาดนี้ต้องใช้ต้องพึ่งแพทย์อีกเหรอแม่

มันอยู่ตั้งสามเดือนหกเดือนไม่ใช่เหรอ?

โอ้ยังน่ารักอยู่ครับ

เอาละ ไม่ทันอีกแล้วแองจี้ พระพิฆเนศ

ซึ่งเขาก็จะเชื่อว่าเป็นวันประสูติของพระพิคเนธเนี่ยแหละ

ซึ่งจะตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำ
ในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ

โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม

ข้อควรรู้เกี่ยวกับการไหว้เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
คเนธนะฮะชยันตีเนี่ย

วันประสูจของพระพิคเนตนิยมฉลองกันมาก

วันคเนชยันตีหรือคเนชตุรถีเนี่ย
ได้รับความนิยมเฉลิมฉลอง
แตกต่างกันไปฮะแต่มีบางความเชื่อที่ยกย่อง

ว่าเป็นวันเฉลิมที่วัดแขกจำได้ไหม

ไม่มีบางทีตักปล่อยให้ดาราแต่งหน้าเองในปีที่แล้ว

ก็คือเอาง่าย เดี๋ยว
เป็นการเฉลิมฉลองวันประสูติของพิคเนต ค่ะ

เรียกว่าติโลชาวหรือสากัดชาว
ในมหาราชก็มีเรียกว่าติกุลจตุรถี
เชื่อกูว่าจุดเริ่มต้นเทศกาลจตุรฐีเนี่ย
เริ่มต้นครั้งแรกในประเทศอินเดีย
ก่อนจะขยายความนิยมไปทั่วประเทศ
โดยจัดงานเนี่ยเขาจะจัดกันวันสิบวันสิบคืนเลย

ว่าที่อินเดียเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องพระพิคเนต

แต่เขาก็ไม่มีเข้าทรงพระพิคเนตเหมือนบ้านเรานะคะ

ประเทศเดียวไหมที่มีการเข้าทรง
ไม่เวลาเขาบูชาพี่เคยเห็นคือ

ใช่อย่างหมู่บ้านเขาจะเอาทรายมาปั้น

หรือแบบว่าคือแบบมันเป็นกิจกรรมครอบครัว
ในแต่ละปีทุกโศกโรคภัย สรรพเคราะห์เสนียดจังไรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไงลอยลงน้ำ
ก็ให้เอาพระพิคเนธเนี่ยเอาลงน้ำหลังจากทรายละลายไปหมดอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนกับทุกโศกโลกไปทรายก็จะลงสู่ ครับ
อันนี้ที่เห็นนี่ทรายหมดเลยเหรอคะ มันจะละลายหมดเหรอ ทราย

แต่มันเป็นประเพณีของเขาที่เขาทำกันมา

เมื่อก่อนเขาจะปั้นจากวัสดุธรรมชาติ
มันก็กลับมาก็เหมือนกับรอยกระทงบ้านเราอะ

แล้วก็ ทรายจะค่อยค่อย ค่อยลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันไฮไลท์เนี่ยคือวันนี้ เขาจะมีพิธีกรรมทางพราหมณ์ ค่ะ
แล้วก็ส่วนวันต่อมาก็จะมีการอ่านบทสวดแจกขนมให้กับผู้ยากไร้
นะฮะแล้วก็ พอถึงวันสุดท้ายก็จะมีการนำองค์พระพิฆเนศเนี่ยไปลอยน้ำเหมือนคเนศจตุรถีนี่แหละ
เทศกาลนี้เขามีข้อห้ามสำคัญเหมือนกันคือตลอดเทศกาลเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์

ตัดมามันก็เหมือนเทศกาลกินเจบ้านเราไง

คือคนประเทศเขาส่วนใหญ่เขากินผัก

ก็ดูสิโควิดประเทศอะไรหายก่อน

เพราะ ใช่ไหมล่ะโควิดประเทศเขาแรงสุดนะ
เราเคยเรียกเรียกโควิดสายพันธุ์หนึ่งว่าสายพันธุ์อินเดียเลยนะเดลต้า

แต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนที่หายเร็วกว่าเราเยอะ

หรือเขาเป็นแล้วก็ทุกอย่างภูมิคุ้มกันเขาดีหมดเลยอะ
เขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยคเนจตุรถีเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์นะครับ
กล่าวให้ถึงที่สุดคือเทศกาลคเนจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย

ในชีวิตตัวเองเคยไปไปร่วมไปร่วมงานบ่อย

พี่ทาทาเขาเคยไปโกอินเตอร์ดังที่อินเดียด้วยไง
ไม่ใช่นางก็เชื่อเพราะว่าเขามีพระพิฆเนธองค์หนึ่งอะ
เขาบอกว่าพิคเนตองค์นี้เป็นพระพิคเนตที่รวยที่สุด

จะถวายเป็นเพชรเป็นทองจนพระพิคเนธเนี่ย
มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นพันพันล้านบาท

พระพิคเนตองค์เนี้ยอยู่กลางเมืองมุมไบเลย

กว่าจะเข้าไปได้เนี่ยต้องต่อคิวกันแบบยาวเหยียดแล้วก็
ทุกคนก็จะได้เข้าไปกราบแค่แบบคนละนาทีห้ามเกินอะไรอย่างเงี้ย

ที่อินเดียที่มุมไบจะเป็นสีส้ม
แล้วก็บอกว่างวงเขาจะไม่หันไม่เหมือนกับบ้านเราอะ
แล้วก็มหาเศรษฐีทั่วโลกก็จะต้องไปไหว้

มีมีรูปปั้นพระพิคเนธแบบหลากหลาย
ใช้คำว่าหลากหลายเพราะเขาจะมีเหมือนกับเป็นพระพิคเนตปกติ

เออหนูเห็นที่เขาติดขนตาเยอะอะ

บอกว่าบ้านเราเนี่ย พี่ก็ถึงบอก ติดขนตา

แต่ที่นู่นอะเขาทรีพระพิคเนธเนี่ยเหมือนเราเกิดมาปุ๊บ
เรามีพระพิคเนธเป็นคนในครอบครัว
เวลาเราทุกข์เราเศร้าเราสำเร็จเราอะไรให้คิดถึงพระพิคเนต
สมมุติเรากินข้าว เราสมมุติตอนนี้เรารวยแล้ว ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้อาหารพระพิคเนตเหมือนกับที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เหมือนกินข้าวด้วยกัน

เนื้อเขาไม่กินเนื้อสัตว์เลยเต็มที่เขาจะกินแบบว่าอะพวกขนมอะไรอย่างนี้นะ
ก็เขาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คเนศจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่มุมไบก็จะมีการนำเทวรูปเนี่ย
แช่ละลายลงน้ำมากถึงต่อปีต่อครั้งต่อพิธีเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นองค์นะฮะ
ทุกปีเพราะแต่ละหมู่บ้านแต่ละองค์พี่ครูอ้วน
สูงเท่าตึกสามชั้นสี่ชั้นนะ ว้าย

สูงเท่ากับตึกสามชั้นสี่ชั้นมะดำเคยเห็นกับตามาแล้ว
ดงว่าเป็นพิธีกรรมที่แบบค่อนข้างจะใหญ่
เมืองไทยของเราชาวอินเดียเขาก็ทำให้เราได้มีโอกาสไปร่วมกับเขา
เมื่อ ปลายปีที่ผ่านมาเงี้ย คนอินเดียเขาก็เริ่มทำแล้ว ค่ะ อ๋อเหรอโอ้
คือชุมชนชาวอินเดียทั้งหลายเขาก็จะเริ่มทำกันแล้ว
หรือคนไทยที่บูชาพิกเนธเนี่ย

ก็สามารถเดินทางไปที่เทวสถานที่ประกอบพิธีเช่น

เขาจะมีอีกที่นึงอะตรงไหนวะที่ตอนนี้เคยไปถ่ายกระชับฮะ
เป็นวัดของพระวิศนุหรืออะไรอันนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยปี
อยู่ในกรุงเทพเป็นหินอ่อนหมดเลยสวยเลย
ไม่ใช่ตรง แถวศาลหลักเมืองป่ะพี่มด

นั้นก็ ที่มีเป็นนี่เลยแบบ
ก็อย่างที่บอกวันนี้เขาจะเอาน้ำหอมนะครับ
แล้วก็แบบว่าขนมถวายไว้สี่วัน
น้องก็ถวายดอกไม้ผลไม้ข้าวสารผ้าสีแดง
หรือสีเหลืองน้ำปัญจอมริตนะฮะ

เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นอีกพิธีกรรมหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นที่ ก็ต้องแล้วแต่คนเชื่อด้วยนะ
เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ครูอ้วนเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย
มันก็เป็นปากต่อปากกันมา
จำได้ว่าได้องค์พระพิฆเนธมาหนึ่งองค์แรกในปี สองพัน
แล้วก็เกิดความมหัศจรรย์ก็คือว่า
พระพิฆเนธก็จะเขาใช้คำว่าไหลกันมาไหลกันมา
จนกระทั่งวันหนึ่งขึ้นมาเราก็มาดูที่หน้าที่ที่
องค์พระของเราที่ในห้องพระเนี้ยมีองค์พระพิฆเนศ
อยู่ประมาณเกือบยี่สิบองค์ ซึ่งก็เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของแบบนี้นะปฏิ โอ้
เสธกันไม่ได้ จริง จริง เขาบอกจะไม่ได้ถึงเวลา
จะมาเอง อย่าง ฉันน่ะโดนโกงหมดอย่างนี้ฉันยึดมาได้คืออะไรพระพิฆเนศองค์หนึ่งกระเทยสี่ห้าคนอีอุ้ยอุ้มกันขึ้นมาสองร้อยกิโลสามร้อยกิโลไงเธอ จะมาเองใช่ อืม อ่า จริง ที่ไปตบมาเมื่อวานที่ตึกแดง เนี่ย เมื่อก่อนโดนโกงกระเทยสี่คนหมดความหวังอุ้ยเงินหายไปแล้วทำยังไงดียกพระพิฆเนศ อืม เออเนาะ อะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะต้องถามหน่อย นะใช่ไหม ค่ะ
ชาวคลองสี่คลองห้าปฐุมธานีตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
เพราะว่ามันมีเหตุโรงงานบรรจุแก๊สระเบิด

แต่ละครั้งที่มันเคยเกิดขึ้นก็ว่าแย่แล้ว

คือมันหนักอีกเพราะว่ามันมีสารเคมีรั่วไหลด้วย

มันคือเชื้อเพลิงที่มันจะแบบปะทุตลอดเวลา

คือเหตุการณ์นี้โรงงานตั้งอยู่ที่คลองห้าใช่ไหมคะ

คือทุกคนก็อยู่กันแบบหวาดหวั่นเลยว่าจะยัง

ก็คือต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังเต็มที่
เพราะว่าสารเคมีรั่วไหล
หลายจุด รั่วไหลเยอะใช่ แถวนั้น
มันก็ระเบิดอยู่แบบปะทุอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ล่าสุดเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เริ่มจะ

เริ่มจากควบคุมเพลิงเอาไว้ได้บางส่วนแล้ว
แล้วก็ในโรงงานนี้ค่ะมีถังแก๊สลูกใหญ่อยู่สองลูก

ซึ่งเขาก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้เลยเพื่อไม่ให้มันระเบิดซ้ำอะนะคะ
ตอนนี้เริ่มควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ก็คือยังไม่ได้บอกว่าควบคุมได้ทั้งหมด
ก็ยังคงต้องดำเนินงานด้วยความระมัดระวังกันอยู่

ถ้าแบบมันมีลมมีสะเก็ดมีประกายไฟอะไรแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าดับเพลิงได้สนิทอะไรยังไงเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวน่าจะต้องมีการรายงานอีกทีนึง
แต่ว่าได้ยินคำว่าแก๊สระเบิดอะ

แคทอะ ชิดชิดลม ปะคะ เพลินจิตเอ อโอ้โหแบบ ที่บางนาใช่ไหม ชิดลม ชิดลม จะ แม่ที่ตรง ตรงเพลินจิตอะตรงเ ส้นเพชรบุรีตัดใหม่

พี่นึกว่า มินน่าจะยังไม่แน่ใจว่ามินทัน
หรือว่ามิ้นยังเด็กอยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นข่าวใหญ่ที่ทุกคนจะต้องจดจำ
คือมิ้นเคยดูข่าวที่คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะคะแต่ว่าคือตัวเขาก็มีแผลแบบ ทั้งตัว
ไหม้อะไรอย่างเงี้เหมือนเคยแบบเคยฟังเขามาเล่าออกรายการ

ที่เหมือนแบบอยู่ในรถแล้วจะออกก็ไม่ได้

ตอนนั้นยังเป็นโรงแรมฮิลตันอยู่เนอะ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องออกมาแล้วก็จะต้องไม่แยก

มันจะเลี้ยวขวาก็ได้หรือเลี้ยวซ้ายก็ได้
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือไปตรงสี่แยกตรงเหตุการณ์ตรงนั้น
ถ้าคนเลี้ยวขวาไปก็คือรอด
แต่สิ่งที่เป็นก็คือว่าครูอ้วนเนี่ยไม่ได้ออกจากที่โรงแรม
มีคนมาชวนนั่งทานข้าวต่อแล้วตรงนี้จำจำไม่เลิกเลยบอกว่า
ไม่อยากอยู่เลยไม่อยากอยู่เลย
แต่คนคนนั้นเราสุดท้ายต้องไปขอบคุณเขา
เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ซึ่งปกติเราจะเลี้ยวซ้าย

แล้วตอนที่แบบนั่งทานข้าวอยู่คือก็ได้ยินเสียงแบบระเบิด
ก็เห็นความวุ่นวาย ซึ่งด้วยความที่เราอยู่กับผู้ชายไง อ่า
ตรงนี้แหละ ประเด็นคือตรงนี้แหละค่ะทุกคน

แม่ไม่อยากอยู่เลย

ก็อยากคุยนิดนึงว่ามีผู้ชายเหมือนกันนะ

วันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ให้ได้

เอาก็กินข้าวแล้วก็แบบว่าจงเจงจง
เขาชวนทานข้าว ก็ชวนทานข้าว
จนไฟมอดอย่างนี้เหรอคะ
ถ้าไม่ทานข้าวก็หมายถึงว่าเราอาจจะไม่รอดอย่างเงี้ยหรอ

ซึ่งปกติเส้นทางของเราคือจะกลับบ้าน

ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือเจอเหตุการณ์

ซึ่งมันมีเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็คือว่า
แล้วแต่เลยนะดวงใครดวงใครตรงนั้นเป็นไฟแดง
ถ้าสมมติว่าเป็นไฟที่มันกำลังจะแดง

เยอะมากเลยอะไฟไหม้เดี๋ยว

ใช่ใช่ ใช่ไหมคะแถวเจริญกรุงอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงเจริญกรุง
ใช่ไหม นั่นแหละขอบคุณนะคะเคยไปก็ดีเหมือนกันคือดีเลยล่ะไปพระพิฆเนศที่นั่นก็โอใช่ใช่ยานาวาใช่ค่ะพี่มด
เลย เอ้า คุณจำดิวที่ดิวออกมาพูด
บอกว่าโอ้ยเนี่ยไปแล้วนะไปอยู่เมืองนอกแล้ว
ใช้ชีวิตแบบสบายเป็นครอบครัวเลยนะบ่อใบไม้

ยังไงก็แล้วแต่หลักฐานใบไม่ถึง

บ้าน ทำเว็บพนันใหญ่ชื่อมาเก๊าแปดแปดแปด ไม่สามารถจะ สาวถึง

วันนี้กำลังจะแต่งงาน ยี่สิบสอง มกราที่จะถึง
คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์
น่าจะไปร่วมงานแต่งงานกันทั่วหน้า
แล้วก็มีคนมีชื่อเสียงไปร่วมงานกันเยอะ
สายสืบตำรวจใดทำงานด้วยครับ
มีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลย
ฝ่ายนักสืบและผู้มีประสบการณ์งานด้วยค่ะ
ปลไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงาน
แต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรก

โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทย

จนตำรวจว่าอ๋อ ยอมรับตรง

หรือแม้กระทั่งเขาก็บอกอีกสี่บ่อใบไม้เนี่ย

ค่ะนะฮะก็

วันได้ข่าวไปก็สิบวันแล้วอะไรอย่างนี้

พบตรนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ตำรวจไม่มีหลักฐานแน่ชัด

ซึ่งคดีนี้ยังไม่จบเพียง
แต่ต้องตรวจสอบให้แน่นอนก่อน
บอกว่าปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอมาเก้าแปดแปดแปด
พอตั้งแต่คุณดิวเปิดมาปุ๊บเว็บก็ปิดเลย ปิดเลย
หากมีความคืบหน้าก็จะชี้แจงให้ทราบอีกทีหนึ่ง
สำหรับการตรวจสอบเนี่ยก็ต้องเอาจริง
เราสังเกตตำรวจเดี๋ยวนี้บทจะจับเขาจับเลย
มันไม่มีสัญญาณอะไรบอกล่วงหน้านะ ใช่
เมื่อก่อนปีที่แล้วอะมันยังมีอะไรแบบปั๊บปั๊บ

เพจ เพจอะยังรู้เยอะกว่าเราสัญญาณเตือน

เขาจะบอกว่าเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะมีข่าวใหญ่นะ
อ๋อ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
เราจะไปเห็นอ่านข่าวอีกทีคือตอนไปบุก

ไปเลยนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่า
ประเด็นที่ดาราสาวก็คือออกมาเปิดเผย
ข้อมูลตำรวจและอักษรบ่อใบไม้

แต่ทางตำรวจเองก็ขอเวลาในการตรวจสอบก่อน

ยังคงเดินหน้าต่อไปนะฮะ
เพียงแต่ตำรวจเนี่ยไม่อยากออกมาพูด

เวลาเขาทำงานทุกวันนี้ตำรวจเขาจะไม่ค่อยออกมาพูดอะไร

ส่วนที่มีข้อมูลว่าคนที่ทำงานในเว็บพนันอะ
แฝงตัวเป็นตำรวจไปอยู่ตามหน่วยงานต่างนั้น
หลังจากที่รับทราบข่าวมาปุ๊บ

ถ้าหากพบว่าผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษ
แม้กระทั่งวันนี้นายกก็ออกมาขานรับแล้วนะฮะ
เพราะนายกใช้คำว่าตำรวจนอกรีดเลยด้วยซ้ำไป
โอ้ แรง
พักนี้ตำรวจเจอเยอะเหมือนกันเนอะ

บอกช่วงนี้ตำรวจกับพระท็อปฟอร์ม

อันที่ฉันให้พี่มดดูอะคือ
อี พี ใหม่ ไม่ใช่ขอนแก่น อัน อันที่พี่ ครูอ้วน เห็นใช่ใช่ ไม่รู้พี่มดพูดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ อันอันที่พี่มดดูกับอันที่เราดูกัน ครูบาไหม บาสิ ไม่บาบาบา
รู้ เพราะว่า มันเห็นแค่ด้านข้างใช่ไหมคลิปเธออะป่ะเหมือนกันป่ะ อ๋อเราเห็นด้านข้าง ไม่เนี่ยเขาแชร์กันอยู่เนี่ยกำลังกำลังเข้าไปดู เขา ไม่ต้องดูไอ้
ที่เราดูเมื่อวานไง ใช่แต่
หมายความว่าวันนี้เขาก็มีการแบบว่ามีคนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะที่ออกไปที่ออก
ออกมาแฉอะ อ๋ออีคิวอีคิวฉันเห็นแล้วตอนข่าวเย็นก่อน
เข้ามาเนี่ยเวลานั่งแต่งอีคิวกับใครนะที่
ออกมาแฉ เออก็ออกมาแฉเอาภาพออกมาหมดเลย คุณคุณบุ๋มเหรอ ท็อปฟอร์มสุดอะไร

พูดถึงตำรวจขอไปตำรวจไซเบอร์บ้าง
อันนี้ก็เข้ามาดีนะก็คือบอกว่ามาเตือนภัยให้ค่ะ
บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะระวังเลยอาจจะมีการถูกหลอกได้นะคะ
คือประชาชนระมัดระวังด้วยว่าจะถูกหลอก
ว่ามีการแจกตั๋วเครื่องบินฟรีแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยอ้าว
จะถูกดูดเงินหมดบัญชีไปเลย นั่น้ นั่น นั่นนั่น เอาอีกแล ว
บอกว่ามีมิจฉาชีพนะคะคุณคะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านสายการบิน
บอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วก็สามารถที่จะรับคูปองเที่ยวฟรีได้
โดยกดลิงก์อะเราก็เข้าไปกดทีเดียว
แล้วเพิ่มการเป็นเพื่อนกับเขาทางแอปพลิเคชัน
จากนั้นนะคะคุณอันนี้เลยมันจะเป็นวิธีการของเขาแล้ว
ก็คือว่าจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะโทรศัพท์กลับมาหาคุณ
แล้วก็บอกให้คุณเนี่ยได้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันขึ้นมา
เป็นแอปพลิเคชันของสายการบิน แหมเราก็อยากได้ตั๋วเครื่องบินฟรีเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ถามเลยว่าจะมีการเอ่อให้ข้อมูลส่วนตัวไป
คุณก็ต้องกรอกไปนะคะแล้วก็มีการที่จะต้องให้ข้อมูลทางด้านการเงินด้วย
คุณก็อาจจะต้องให้เขาไป รวมไปถึงว่าให้มีการตั้งรหัสพินสิบเอ่อเอ่อขอโทษ
ตรงนี้แหละค่ะก็จะ ทำให้พวกมิจฉาชีพสามารถที่จะเชื่อมต่อระบบเข้ามา อืม
แล้วก็ควบคุมจอหน้าโทรศัพท์ของเราได้เลย
มันทุกวันถึงขนาดไหนแล้ว ค่ะ มันดูดข้อมูลไปหมดเลย

ถูกเพราะเราอยากจะได้ตัวเครื่องบินฟรีใบเดียวเท่านั้นเอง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

เขาบอกประสานกันแล้วแบบไอ้นั่นมันดูดดาราไปหมดเลยอะ อ๋อ
นี่ยังยังไม่จบนะคะฟังไว้เป็นความรู้นะคะ
เพราะว่าจากนั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ทางด้านของมิจฉาชีพจะสังเกตค่ะ
ว่าเราเนี่ยหรือที่เราเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
ใช้ธนาคารอะไรมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
แล้วก็จะจดจำรหัสผ่านที่เรากดใช้ค่ะ
เพราะเขาสามารถเข้ามาควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ของเราได้ไง

รวมไปถึงว่าแอปพลิเคชันของธนาคารของเราที่ใช้อยู่เนี่ย
รหัสอะไรใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆรู้หมดเลย
จนกระทั่งเขาก็ฉลาดนะ

แล้วมิจฉาชีพนั้นจะเชื่อมต่อเข้าไป
แล้วก็ดูดเงินจากบัญชีของเราออกไปเลย
โดยที่เราไม่รู้ตัว อะไรเลย ไม่รู้ตัวอื
ระมัดระวังนะคะอย่านะคะ
ตั๋วเครื่องบินใบเดียวเท่านั้นเอง
อาจจะทำให้เงินในบัญชีของคุณหายไปหมด

ที่เขาส่งมามันมันท็อปฟอร์มกว่านั้นนะ

มันแบ่งมันรู้ถึงขนาดว่าทุกวันนี้

รู้ถึงขนาดว่าคนอะแต่ละคนอะ
ถ้าสมมุติแบบว่าเวลาที่เขาดูดเบอร์โทรศัพท์ไปปุ๊บ

แล้วก็จะส่งโปรโมชั่นแบบให้ตรงกับคนด้วยนะ

เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีดาต้าการใช้งานทุกอย่าง
คือมันยิงตรงเข้าถึงเราได้แบบตอบโจทย์ตรงจุดอะ
ที่เรายังไงก็ต้อง ว้าว ชอบ ใช่อ่า หลงเชื่อมันหรืออะไรแบบ นี้
น่ากลัว ซึ่งวันนี้ก็แบบว่า วันนี้เขาถึงขนาดว่าจะต้องทำยังไงรู้ไหม
ที่ดูไบเขาทำเมื่อวานนั่งฟังคุณโทนี่พูดบอก
เขาจะต้องเอาพวกที่แฮ็กข้อมูลเก่งมาแข่งกันเลย
โดยมีเงินรางวัลเนี่ยสิบล้านยูเอส เหมือนในหนังเข้าไปทุกทีแล้วเนอะ
จำกัดไว้เลยว่าแต่ละคนแต่ละคนมันแฮ็กข้อมูลกันยังไง
เอาความรู้จากพวกเขา ถูกเพราะว่าวันนี้ถึงขั้นจะต้องแข่งแฮกข้อมูลกันแล้วอะ
เพื่อที่ เพราะเขาบอกคนแฮ็กข้อมูลทุกวันนี้มันพัฒนาไปไกลกว่าการเขียนข้อมูลอีก ดึงมาทำงาน ใช่ใช่
ใช่เห็นด้วยล่าสุดเพิ่งดูหนังไป ฉลาดมากมีความรู้สึกตัวเองฉลาดอะ
จากการดูหนังนะนะแล้วมันก็มีอย่างนั้นจริงในชีวิตจริงของเราไปแล้ว
วันนี้เอาคนแฮ็กข้อมูลมาแข่งกันเพื่อชิงเงินรางวัลแบบ
คือโอเคคุณไปตั้งต้นได้เลยอะ ถึงเราจะต้องลงทุนอย่างนั้นแล้วอืม จริง
โอ้โลกนี้อยู่ยาก โลกมันโลกมันวิวัฒนาการไป
บางทีเขาบอกพวกโลเทคจะปลอดภัยกว่าพวกไฮเทค จริงมี

ล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งอายุประมาณสักเกือบ เท่าดิฉันนะหกสิบละ

ใช่เพื่อใช้ตรงนั้นแล้วปรากฏว่าสบายใจมาก
เพราะไปที่ธนาคารธนาคารบอกไม่ต้องห่วงโทรศัพท์อันนี้
ซิมอันนี้ไม่มีใครสามารถจะเข้ามาแฮ็กได้แน่นอนเลย

แหมความกลัวนะบางทีมันก็ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นนะ อย่าง
พวกเรายุคที่แบบว่ากึ่งกึ่งกึ่งเก่ากึ่งใหม่อะ
นั่นแหละเขาบอกเป็นจุดจุดที่อ่อนแอที่สุด

มีอะไรคุณต้องบอกดิฉันมั้งนะ

ว่าดูดข้อมูลไปหมดโอ้โหได้เบอร์ดาราไปเต็ม

จริงไปกันต่อค่ะ
ถามประสบการณ์การขึ้นรถเมย์ของทุกท่านกันหน่อยดีกว่านะคะ
ว่าขึ้นรถเมย์ที่หวาดเสียวที่สุดมันเป็นยังไงคะ
โอ๊ย อะว่าไป พี่มดเคยขึ้นรถเมย์ไหมอะ ไม่เคยใช่ไหม
ครูอ้นเคยไหมคะ ดิฉันขึ้นในยุคของพูดสายได้ไหม ได้
สายสี่สิบห้าสมัยก่อนน่ากลัวมากยี่สิบห้า สี่สิบห้าจากปากน้ำเข้ามาปลายทางไม่รู้ไปไหน

เวลาวิ่งเนี่ยเขาจะวิ่งจากเลนสี่วิ่งไปหาเลนหนึ่ง
ก็วิ่งมาสองแล้วก็แบบว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น
ซึ่งวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือว่า
เวลาเรายืนอะเราจะต้องจับราว อย่างนี้ใช่ไหมโหนไว้
คุณดิฉันเหวี่ยงตัวกลมอย่างนี้เลยอะ
แล้วคุณป้าคุณป้าท่านหนึ่งที่นั่งอยู่พร้อมกับกระจาดอะ
ไหลไปอยู่ที่ตรง คนขับรถเลย ว้าย
เอออันนี้โหดจริง จริงสมัยก่อนเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก

เขาบอกว่ามีคนรอขึ้นรถเมย์คุณเฟิร์นนะคะ
ที่อู่สายหกแปดศูนย์รังสิตบางใหญ่
คนยืนรอต่อแถวขึ้นรถเมนเต็มเลย
รออยู่สี่สิบนาทีกว่ารถเมย์จะมา

มาถึงเสร็จปุ๊บคนกำลังรอจะขึ้นรถเมย์

คนก็ต้องถอยหนีเพราะกลัวจะโดนรถเมย์เหยียบ
ที่ป้ายนะ ยังไม่จบพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บอ้าว
คนขึ้นมาเต็มรถแล้วคนขับไม่ปิดประตู
แล้วคนขับดูมีท่าทางแปลก
เดินก็เซ เออแล้วเสร็จปุ๊บไม่จบเท่านั้น เมาแล้วสิ
คนจะลงปิดประตูหนีบผู้โดยสารไปอีก
เออยังไม่จบนะ ขับชนมอเตอร์ไซค์แล้วเลยไปชนฟุตปาดอีก
จนเนี่ยเขาทนไม่ไหวลองดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ

คือพี่อะขับรถ แย่มากๆเลยค่ะ
คือเมื่อกี้ก็ปิดประตูโดนผู้โดยสารนะคะ
มันมีปัญหาอะไรคุณผมขอถามหน่อย

พี่จะหลับในไงคะเขาก็เลยจะ ขับรถสายไปสายมานี่นะ เมื่อกี้ก็ชนมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่

ขับโดนอะไรประตูดังลั่นเลยค่ะ

คือตอนแรกหนูหลับอยู่ไงคะแล้วหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือชนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ มันชนตรงไหนชนชนมอเตอร์ไซค์มันชนตรงไหนล่ะ อ้าวถ้า ถ้าไม่พอใจแล้วก็โทรไปเลย ชนค่ะค่ะ โทรแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องท้าค่ะ จะลงค่ะ จอดด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ รถเมล์คันนี้เลยค่ะ แย่มากค่ะ นี่ค่ะ แม็กซ์ ไปค่ะ นั่นไง เนี่ย น้องลงกลางทางเลยนะ

อะไรมายังไง ส่ายไป ส่ายมาเนี่ยนะ ไม่ใช่ ก็เมา เออชน ที่ไหน ชน อะไร อ่า อืม ก็คือเมา อะ

โหดร้ายมากนะ มันเกินไปมากจริงๆ
สุดท้าย ก็ไม่กลัวนะขอท้ายโทรเลยนะ

พอน้องลงกลางทางเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคะ
อีกวันนึงน้องคือไปร้องเรียนเลยนะ
ร้องเรียนที่อู่รถเมย์เลยแล้วก็เอาคลิปนี้ส่งให้ด้วย
จากนั้นช่วงค่ำนายท่ารถเมย์แจ้งน้องมาเลยว่า
คุณเฟิร์นครับ คนขับรถเมย์ที่คุณร้องเรียนไปนะครับ

ตอนที่แบบเดินคุยไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอลจากตัวเขานะ

แต่คือลักษณะมันดูมันดูเมามันดูไม่ปกติอะค่ะ
คิดว่าคือคือเจ้าตัวยอมรับว่าเมาจริง ก็เลยโดนไล่ออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจากการพูดคุยกับคนขับคนอื่น แล้วก็กระเป๋ารถเมล์สาย หกแปดศูนย์ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานคนนี้เขาบอกว่า ปกติแล้ว
คนขับรถเมย์เนี่ยคือรถสาธารณะเขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วมันต้องศูนย์เท่านั้นถูกไหมคะ
เขาจะต้องมีการเป่าแอลกอฮอลวัดแอลกอฮอลก่อนที่จะมาเข้ากะขับรถกันอยู่แล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าระหว่างขับอีตาคนนี้เขาแอบดื่มระหว่างขับหรือเปล่า
เพราะว่าตอนก่อนขึ้นเหมือนเขาตรวจแล้วน่าจะไม่มีหรืออะไรอย่างนี้
หรือหรือไม่รู้เมาอะไร แต่ ก็โหดเยี่ยมอยู่นะคะ ขนาดนี้ อืม โถ
โอ้โหอันตรายของผู้โดยสารทุกคนที่นั่งอยู่ไม่ใช่คนสองคน
เสียงมันแบบปึ้งปั้งมันไม่ได้ปิดเบานะแล้วไปปิดหนีบผู้โดยสารนั่นน่ะ
ก็คือเมาอะ รั่วหยาง เออ

อ๋อ เสียงน้องเฟิร์นฟังเสียงน้องเฟิร์น

รถมัน
ก็ส่ายไปส่ายมานะคะคือเราก็กล้ากลัวที่จะแบบ
เพราะว่าตอนนั้นกระเป๋ารถเมย์ก็หายไปแล้ว

ไปต่อไม่ไหวแล้วทั้งที่ยังไม่ถึงจุดหมายที่หนูต้องลงนะคะ
คือหนูก็เลยกดโทรศัพท์เดินไปหาเขาว่า
หนูอยากไปเห็นหน้าคนขับว่าหน้าเขาเป็นยังไง
สีหน้าคือรู้เลยว่าเมาแต่หนูไม่รู้ว่าเมาอะไรนะคะ
พูดเหมือนแบบว่ามันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรเหมือนในคลิปอะมันเป็นอะไรขับสายไปสายมามันมันอะไร
นายท่าเขารู้ไหม

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียก

น่ะ มันเมาอะไร อืม

แต่ว่าเจ้าตัวยอมรับว่าเมาจริง
น้องลงกลางทางก็รออีกสี่สิบนาทีใช่ไหมคันใหม่จะมา

บางเส้นทางมันลดลดรอบวิ่งลดจำนวนรถด้วย

แต่เอาจริงพูดตรงมันก็ต้องไล่ออกแหละ

แล้วก็คือถ้ารอให้มันเกิดอุบัติเหตุ

ไม่สมควรไม่สมควรเพราะเขาต้องแบกรับชีวิตคนตั้งไม่รู้กี่คนอะ
แต่ที่เมื่อกี้มีข้อสงสัยมีคนก็ถามว่า

ก็ไม่แน่เพราะว่าเนี่ยเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคนขับกับกระเป๋ารถเมย์

คนขับทุกคนต้องมีการเป่าวัดแอลกอฮอล์ก่อน

หรือว่าตอนแรกเป่าแล้วแต่ระหว่างทาง
มาช้าสี่สิบนาทีอาจจะไปนั่งโกงเหล้าหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน

แต่ว่าที่แน่เจ้าตัวเขายอมรับว่าเขาเมา
คือถ้าคุณยังห้ามใจตัวเองไม่ได้ก่อนมาทำงาน

เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะ

ไม่ คือเอาจริงทุกวันนี้มันคนเรามันตายง่ายอยู่แล้วด้วยถูกไหม

ยิ่งอ่านข่าวยิ่งดูสิเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าการตายมัน

เมื่อก่อนเห็นแม่เล่าให้ฟังว่าสมมุติมีฆาตกรรม

ก็ได้ถูกต้องป่ะ เข้าใจกัญชัยนะบางทีกัญชัยถึงเครียดอะ เพราะมันอืม อืม

กันฆ่ากันตายอย่าเมาอย่ามันก็ไม่ใช่อะเนาะ มันคือ มันมีอารมณ์ร่
มันก็ต้องมีอารมณ์บางทีเราต้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไง

คิดถึงนางฉันคิดถึงนางนั้นนางหายไปไหนเนี่ย
คนส่งมาถามกันสามวันแล้วพี่หนุ่มไปไหน

อยากจะดัง มันเป็นต้องเป็นมันไม่มีอะไรฟรีๆเนาะเธอเนาะ

บอกแล้วไง พุธพฤหัสศุกร์พุธพฤหัสศุกร์สามวัน

ที่ยกไปต่างจังหวัดบ่อยเพราะอะไรรู้ไหม เสร็จปุ๊บก็ถ่ายรายการ เสร็จขึ้นศาล
เลยค่ะ จริง เธอไม่ สงสารนะ

กว่า
มาปิดเบรกกันก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีน
วันนี้มีเรื่องแปลก

คือวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอนอราชบุรณะเนี่ย

พักอาคารแห่งหนึ่งนะฮะ
จึงไปดูแล้วก็ประสานกับแพทย์นิติเวศเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลศิริราชอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ
ปรากฏว่า อยู่ที่สุขสวัสดิ์สามสิบ

กลิ่นเน่าเนี่ยออกมาจากภายในห้องดังกล่าว
พบว่าประตูหน้าห้องถูกล็อกเอาไว้ จากในห้อง
ก็ค่อยงัดค่อยงัดออก
งัดบานเกร็ดออกเพื่อดูภายในห้อง
พองัดบานเก็ตออกบานแรกนะ
โอ้โห สิ่งที่เจอคือศพของเจ้าของห้องเนี่ย
อายุเจ็ดสิบห้าปีอยู่ในสภาพที่นอนหงายอยู่บนที่นอนนี่แหละ
การแต่งกายสวมเพียงเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีน้ำเงิน
ส่วนท่อนล่างก็เปลือยเปล่าเลยเนาะ
ก็สอบถามนางสาวสิริพรเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคนที่เช่าบ้านอยู่ห้องเดียวกัน
บอกว่าตนเนี่ยกำลังจะมาขอเช่าห้องจากผู้ตายนี่แหละ
แต่พอเดินมาปุ๊บกำลังจะมาเช่าห้องนี้จากเขานะ

กลิ่นมันโชยเตะจมูกออกมาเลยอะ
ก็เลยเรียกให้คนไม่ก็เลยเรียกให้คนบอกว่าเรียกยังไงก็ไม่มีคนเปิดประตู

บอกขึ้นมาช่วยดูหน่อยช่วยแจ้งตำรวจหน่อย
ส่วนคนข้างล่างมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานช่วงหัวค่ำยังเห็นเงาดำๆเดินเข้าเดินออกอยู่เลย อ้าว

ถูกก็ยังเห็นอยู่เลย
เหมือนกับวิญญาณผู้ตายจะมาขอความช่วยเหลือนั่นแหละ
ไปฟังเสียงสักนิดมีไหมฮะ มีเงาด้วยเหรอ

ผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร

แต่ทางชันสูตรเขาบอกว่าเสียชีวิตมาสองสามวัน

ยังเห็นอยู่ อืม เอานี่ไง
แปลกแล้วยังอะ แปลกแล้วนะ แปลกแล้ว
ก็เขาขายลอตเตอรี่อยู่แถวตลาดเออ

ก็เห็นเขาเนี่ยออกไปดูที่ร้านอยู่บ่อย
ก็น่าจะเสียชีวิตมาสักสองสามวัน

เขาบอกว่าสองสามวันยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย

อาจจะปกติของของคุณในสิ่งที่คุณเรียนรู้มา
แต่คนอื่นไม่ได้เรียนรู้เนาะ

ไม่แต่เขาเชื่อว่าสองสามวันแรกจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไง
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเดินให้เห็นนะ

พระ น่ากลัว มากนัก มดดำ มดดำ ขนลุก เด้ อแต่ก็คือทำงานมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเจอเรื่องแปลกๆเยอะค่ะ เจอเจอวิญญาณต้องเจอพระค่ะพระ นี่ค่ะครูบาไก่ พระจะไล่ได้ไหมยังไม่รู้เลยตอนนี้นะคะอะเรื่องของครูบาไก่จริงๆถ้าจำได้เริ่มต้นมาคือมีการมีโยอุปถาออกมาแฉเนาะคือคุณนิคิวคุณบุ๋มออกมาแฉว่าเนี่ยครูบาไก่นะเลี้ยงหนุ่มๆไว้นะมีสัมพันธ์กับ ผู้ชายสามสิบอายุสามสิบ นะคะครูบาไก่ยังเด็กๆอยู่เลยอะ สามสิบเองอะ
แล้วก็มีเรื่องของการเอาบริจาคเงินสร้างหลังคาหนึ่งล้านไหนจะเรื่องที่ว่ามีสร้างองค์พระทองคำหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าองค์หรืออะไรเนี่ย
มันไม่เหมาะสมเออแล้วก็แหม่ล่าสุดวันนี้
ล่าสุดกว่าล่าสุดหลายคนอาจจะเห็นคลิปกันบ้างแล้วอะค่ะ
วันนี้มาเป็นคลิปเลย เป็นคลิปเคลื่อนไหว ยังไงคะ
แต่ขออภัยเอาออกทีวีไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นกศธชจะเรียกค่ะ
ตายแล้ว คือวันนี้เนี่ย แต่ยังไม่ยืนยันนะว่า
คลิปนั้นใช่ไม่ใช่คือเอางี้วันนี้คนที่เอาคลิปมาให้ตำรวจอะ
คือคุณอิ๊กคิวกับคุณบุ๋มคือพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตจิตโสภากุล
และพนักงานสอบสวนนะคะเขามีการเรียกคุณนิคิวคุณบุ๋ม
ให้ปากคำเพิ่มเติมจากที่เคยมาแจ้งความเอาผิดครูบาไก่
สอบสวนเพิ่มเติมบางประเด็นแล้วเอาหลักฐานใหม่มาให้ด้วยเนี่ยค่ะ
คือเธอก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูแหละแต่ก็ขอเซ็นเซอร์
เอาหลักฐานใหม่มาให้ด้วยเป็นคลิปขณะที่อันนี้สิ่งที่เขาพูดนะ
เป็นคลิปขณะที่ชายหัวโล้นกำลังร่วมรักกับชายหนุ่ม
ใช้คำว่าชายหัวโล้น ใช่กำลังร่วมรักกับชายหนุ่ม
ซึ่งเป็นคลิปที่พลเมืองดีส่งมาให้มีหลายคลิปเลย
ก็เอามามอบให้พนักงานสอบสวนพิจารณาส่วนถ้าข่าวก็ถามเนาะ
ใครอะชายหัวโล้นที่ว่าในคลิปคือใคร คุณนิคิวคุณบุ๋มบอกว่า
คนในคลิปจะเป็นใครและมีความเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไร
ขออนุญาตไม่เปิดเผยบอกแบบนี้
ซึ่งวันศุกร์นี้เนี่ยก็เตรียมจะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อร้องขอให้มีการตรวจสอบโยกย้ายตำรวจสพมันจาคีรีบางนาย
ออกจากพื้นที่เพราะว่าเหมือนเธอบอกว่าเธอเชื่อว่า
ตำรวจบางรายรับเงินจากครูบาไก่
ให้ความช่วยเหลือทางคดีที่ครูบาไก่มาแจ้งความเอาผิด
คุณนิคคิวกับคุณบุ๋มไว้ และการที่ครูบาไก่เคยออกมาบอกว่ามีการออกหมายเรียกไปแล้วเนี่ย
จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณนิคิวคุณบุ๋มบอกยังไม่มีหมายส่งมาที่บ้านเลย
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าการที่เขาออกมาเคลื่อนไหวดำเนินคดีกับครูบาไก่เนี่ย
เพราะอยากให้เจ้าตัวออกมายอมรับความจริงในสิ่งที่ทำไป
ถ้ายังดื้อรั้นไม่ยอมรับความจริงเขาก็จะยังคงเคลื่อนไหวต่อไปเรื่อย
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องแล้วไม่กลัวอะไร
ด้านพันตำรวจเอกวิวัฒน์ก็บอกนะคะว่าการเชิญกลุ่มผู้ร้องทุกข์มาให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
ก็คือการซักถามบางประเด็นที่ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัย
ทั้งหลักฐานที่มีการอ้างว่าให้เงินครูบาไก่ที่บ้านที่ไปของเงิน
จะได้มีความกระจ่างชัดแล้วก็ในส่วนแนวทางคดีตอนนี้เนี่ย
สั่งการให้พนักงานสอบสวนลงพื้นที่สอบปากคำเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
เกี่ยวกับข้อกฎหมายของสงฆ์แล้วว่า ครูบาไก่เนี่ยเข้าข่ายตรงไหนบ้างหรือเปล่านะคะ

ไม่เคยมีผลประโยชน์ครับ เรื่องผลประโยชน์ไม่มี ยืนยันค่ะยืนยันค่ะ
ไม่เคยมีผลประโยชน์ใดเกี่ยวกับนายสุวิทย์ชินวโรคนนี้นะคะ
ไม่เคยมีผลประโยชน์ใดๆมีแต่ไปสร้างผลประโยชน์ให้นะคะ
แล้วก็ถูกทำร้ายมาด้วย เราต้องการให้ท่านสึกใช่ไหม ไม่
ต้องการให้ท่านยอมรับความจริงสิ่งที่ท่านทำแค่นั้นเองครับ
ไม่ใช่ว่ายังดื้อหลันถ้าดื้อหลันเรามีหลักฐานทุกอย่าง
เราก็จะไปจนถึงที่สุดครับท่านได้แจ้งความทางเรา
แล้วก็ที่ท่านบอกว่ามีหมายเรียกวันที่ยี่สิบเจ็ด
หมายเรียกยังไม่มาถึงบ้านนะครับ เพราะว่าทางเราก็ไม่
เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอะพี่เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ
นั่น อืม อะเรื่องคลิปเนี่ยก็คือเขายังไม่ขอเปิดเผย
แล้วก็เอาจริงก็ต้องรอจนมันมีการพิสูจน์แหละว่ามันใช่หรือไม่ใช่หรือยังไงแบบไหนนะคะ
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้ที่คนเขาทวงถามกันก็คือว่า
ขนาดพระขับรถคนยังวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยว่าสมควรไหม

ก็นั่นไงเธอ แพรรี่บอกเนี่ยค่ะฉันสึกมาเป็นปี สมควรหรือเปล่า

อ้าวทำไมหนูไม่ไปกอดล่ะลูก
ก็ คือทั้งหมดทั้งมวลอะ

แต่หนูอยู่ในจีวรพระ
เออใช่คือเรื่องนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ
คืออามิ้นไม่เคยบวชนะแต่เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

แต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโลกะวัชชะใช่ไหมคะ

ในฐานะที่เป็นแบบดำรงอยู่ในสมณสงฆ์แบบนี้คือ
ภาพลักษณ์ของสงฆ์มันควรต้องรักษาให้มันเหมาะสม

แล้วถ้ามันมีการโลกติดเตียงแบบนี้เกิดขึ้น
คือมันก็สืบเนื่องไปถึงศรัทธาด้วยถูกไหมคะ
ว่าแบบเอ๊ะแล้วประชาชนจะยังรู้สึกยังไงแบบไหน

อืม เนาะ ไปเรื่องไป น่ากลัวมาก

เราอะก็ต้องฝึกจิตให้ได้อะว่า

ทุกคนทำอันนี้รับรองไม่รู้สึกโง่

จริงใครที่มีความสามารถเรื่องการแบบวาดภาพระบายสีนะคะ
ขอให้ฟังให้ดีแต่เป็นน้องนะ
น้องๆที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเขาบอกว่าขอชวนน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะ
เป็นการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
แล้วก็ทุนการศึกษารวม สองแสนหนึ่งหมื่น บาทด้วย
คอนเซ็ปต์ตั้งใจฟังให้ดีเผื่อใครอยากจะลงแข่งนะคะ
คอนเซ็ปต์อาจจะยาวนิดนึงแต่รับรองว่าทำได้ค่ะ

การประกวดเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามรุ่น
รุ่นอายุไม่เกินเจ็ดปีรุ่นอายุแปดถึงสิบเอ็ดปี
แล้วก็รุ่นอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งคนที่ชนะรางวัลที่หนึ่งทั้งสามรุ่นเนี่ย
จะได้ทุนการศึกษา สามหมื่น บาท
จะได้โล่รางวัลแล้วก็ประกาศนียบัตร
พร้อมกับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
แน่นอนครับรางวัลที่สองนะฮะ

รางวัลที่สามรับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท
รางวัลชมเชยห้ารางวัลเนี่ยนะฮะ
รับทุนการศึกษา สองพัน บาทพร้อมโล่รางวัล

ผลงานอันดับที่หนึ่งถึงสามในแต่ละรุ่นนะฮะ
จะส่งไปประกวดกันต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้โหไประดับระดับชาติเลยเนอะ

ก็รับทุนการศึกษาแล้วก็โรครางวัลจากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ
ว้าวถ้าสนใจนะคะ
ส่งผลงานได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เลย
จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์มีเวลามีเวลานะเป็นเดือนเลยนะ
ใช่ ค่ะ สอบถาม รายละเอียดได้จากรายละเอียดที่ขึ้นได้เลยนะคะ
โทรไปก็ได้สำหรับเด็กที่อายุไม่เกินสิบห้าปี
ใช่ มาสมัครกันนะจ๊ะ นะฮะเอาละ เบรกเดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ แม่อะ
เนื่องจากประเด็นที่มีข่าวลือว่าสามีรูปหล่อของดารา สาวชื่อดังอืม

พร้อมหลงรักและห่วงมากส่งคนไปตาม
รับส่งทุกที่ ชาวเน็ตฮือฮาคอมเมนต์สนั่นออนไลน์

ความอยากรู้เรื่องของฉันมันวิบวับ
ถ้าไม่ใช่ปอปาเสียใจนะ
ติดตามบ้านนี้มานานมาก

เอาละ ปอปอปลา ก็เอา
ว่าก็วันนี้คนก็ในข่าวโซเชียลออนไลน์ก็เล่นกัน

มันก็มีแบบนี่ไงคนก็เข้าไปอิงจาก
นางก็ลงแบบว่าภาพคู่กับสามีของนาง

พีมาก็นี่แหละเพื่ออ่านข่าวพระสงฆ์นี่แหละ

พีใหม่ แรงกว่าเดิม
คือตอนนี้ดาราเอาอะเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวคน

มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของคนทางโลก

แต่ทางทำมันไม่สามารถเป็นไปได้ไง

ภาพเขาลงคู่กันชัดแล้วแม่คงไม่ใช่แหละ

ก็ลุ้นกันต่อไป ว่าจะเป็นคู่ไหนนะคะมา ครับ
ดูใบเฟิร์นกันดีกว่า คุณคะใบเฟิร์นใบเฟิร์นคนไหน
ใบเฟิร์นของนายค่อนข้างรัก
ใช่เลยคนข้างรักข้างรักมากนะคะ
เขาบอกว่าโลกเป็นสีชมพูเลยทีเดียวสำหรับน้องใบเฟิร์นแล้วก็น้องนายนภัส
เขาบอกว่าความพัฒนาของสองคนนี้ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ก็จะมีแบบเขาเรียกว่ามีนิยามแทนเรียกกันอ่า
พี่นายก็เรียกน้องใบข้าว
อ่าน้อง ใบคะ อ่าเขาชอบเรียกใบใช่ไหม

เรียกมา น้องเฟิร์นเขาบอกค่ะ
ส่วนทางด้านของน้องเฟิร์นเขาก็เรียกนายบ้าง หรือเรียกว่านายคะบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ หวาน
เอาจริงๆว่านายปกติส่วนใหญ่นะนายจะหลังๆนายจะเรียกคนว่าใบค่ะ

ก็แบบ ว่า ยูจ๋า แรง มาก
โอ้

แรงมาก
แต่ก็มีแบบว่าเป็นบางคนแบบว่ามากันแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
แต่พอเขามาเรียกเราแล้วเราก็มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
เขาเรียกหมาจ๋า ไม่น่ารักเหรอเองจี้ ว่ามันน่ารักที่สุดเลยนะ ชนะเลิศเลยอันนี้ หมาจ๋า อืม น่ารัก หมาจ๋าหมายว่า หมา
เขารู้ว่าเรารักหมา อ่าแล้วเสียงของเขามันเหมาะสมกับคำนี้จริงๆ อ่า อ๋อ อืม
จะมีความแบบเบอร์สองเบอร์สามไหมคะเสียง อ๋องงงิงงแงง มาจ๋า คุณแม่เป็นจริงเหรอคุณแม่ต้องมีอีมดเงี้ยเหรอแล้วแม่
ไม่สะดุ้งเหรอ แล้วแม่เรียกเขาว่าอะไรล่ะ แล้ว ไม่จะมีใครสนใจเลย ฮะ

จะเคยเรียกอะไรเลยอะ ทำอะไรอะไรก็ไม่คุย เหรอไม่เรียกกันเลยเหรอ เหรอ
ว่าดูแบบแข็งแกร่งล่ะทำไมเรา อ๋อทำไม ห้าว พี่มดสายห้าวอย่างเงี้ยเหรอคะ รู้อะ ไม่เคยมี
ความรัก เว้ย นี่นี่ตอบกล้องนี้นี่พี่ว่านี่กล้องใหม่มาเพื่อแองจี้โดยเฉพาะเธอตอบกล้องนี้ แองจี้จริงไหมตอบ ไม่หนูยัง ตอบกล้องเดี่ยวเลยว่าจริงไม่จริง เปลี่ยนกล้องมากกว่าพิธีกรหลักอีกกูงงไปหมดแล้ว
ไปดีกว่าแม่ไม่เคยมีความรักมีแต่ความไคร่ล้วนๆที่ผ่านมาน่ะ
โอเค ปิดเบรกอีกแล้วค่ะคุณขา เอาละ โอเคลากันเลยไหม

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ข้าวไทยไทย

โปรดติดตามต่อไป